เกมรับจำนำ
เกมรับจำนำของเรามีการปรับรูปแบบใหม่
มีโอกาสที่จะได้เงินจำนำครึ่งแสนเลยทีเดียวพี่เอ
ผู้จำนำของเรานะคะ เด็ดเหมือนเดิม
ไม่ได้ชอบลิเก แต่มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำให้เขาอะ

เพราะเบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุด

สาธุบารมีพ่อแก่ช่วยลูกด้วย

เกมรับจำ

เกมรับจำนำ

ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการแห่งความหันศา
เกมรับจำนำโรงรับจำนำเปิดทำการแล้วเวลาเย็นแบบนี้นะครับ

จับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้

คุณแม่คุณพ่อ
เกมรับจำนำของเรามีการปรับรูปแบบใหม่

เรายังแจกกันแบบหนักๆเลยทีเดียวนะคะ

มีโอกาสที่จะได้เงินจำนำกลับบ้านไป

พี่เอ เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เรามีการให้ราคาจำนำแบบใหม่
สะสมเงินจำนำแบบใหม่
แล้วก็มีแจ็คพอตแบบใหม่ด้วย

แถมผู้จำนำของเรานะคะ เด็ดเหมือนเดิม
เขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เหรอ? เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ฉายหนังกลางแปลงนี่แหละ แต่ว่า
ไม่ได้ชอบลิเก แต่มีผู้หญิงคนนึง
ที่ทำให้เขาอะได้ไปเป็นลิเก
ซะอย่างนั้นน่ะพี่เอ มันไม่ได้
อยู่ดีๆ ก็กลายมาเป็นลิเกคณะในตำนาน
แล้วก็ดังระดับประเทศเลยพี่
เฮ้ย จริงๆ

เรื่องนี้ชื่อว่าถึงมุกจะสะดุด

เอียงเอ้ยไม่เสียเที่ยวเลยที่รีบมา
ได้ทันดูลิเกออกโรงด้วย

นกเอี้ยงมันต้องเขินมันขนาดนี้วะ อะไรของมึง
บนกเอี้ยงเขาอะ แต่น้องนกเอี้ยงเขาชอบลิเก มึงคอยดูนะ สัก
วันหนึ่งอะ กูจะเป็นพระเอกลิเกแบบมันให้ได้ มึงพูดอะไรของมึงนี่ไอ้ชาติมึงรู้จักกระจกไหมวะ เอามา กระจกทำไมวะ

ให้ใครดู เออ

อ่าพอก่อนพอก่อนพอก่อน ไปก่อนไป

ขอฝากตัวเป็นลิเกในคณะหน่อยครับผม
จะสมัครเป็นลิเก เล่นลิเกเป็นป่ะล่ะ จ้า

วิธีลิเกก็ไม่ชอบนะครับ เอาเฮ้ย ไอ้โน่นก็ไม่ไอ้นี่ก็ไม่แล้วมึงไปสมัครแสดงลิเกทำไมวะ ใจเย็นๆ
ครับใจเย็นๆ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง มันเป็นอย่างนี้ ผมนี่นะ เล่นลิเกไม่เป็นนะ แล้วก็ไม่

และไอ้ผมเนี่ยชอบนกเอี้ยงพ่อ
ก็เลยฝากตัวด้วยนะพ่อนะ
เป็นลิเกในคณะจ้า อ๋อ

จะเล่นลิเกเนี่ยนะเพื่อไปจีบสาว ใช่จ้ะ

แล้วแล้วโจ๊กที่ว่านี้ต้องทำยังไงบ้างครับ
ก็เอาไปต้ม แล้วก็ใส่ไข่ แล้วก็มึงก็เอาไปซะครับ ครับ

หมายถึงการเล่นเป็นโจ๊กเนี่ยผมต้องทำตัวยังไงบ้างครับ
มึงเล่นยังไงก็ได้ให้คนเขาขำ
เรื่องทำให้คนดูขำเนี่ยมันทางของชาติเอง

นะ ได้จ้ะ เออแล้วกูจะคอยดู

พี่ขอถามอะไรนิดนึงได้ไหมจ๊ะ

ช่วงนี้น้องนกเอี้ยงชอบอะไรไหมจ๊ะ

ลิเกจ้ะเอี้ยงชอบดูลิเก อ่า
ถ้างั้น นกเอี้ยงก็ต้องชอบพี่ซะแล้วมั้ง
เออไม่รู้อะไรซะแล้ว
นี่นี่พี่ชาติคนนี้ ได้เป็นลิเก แล้วนะ
จริงเหรอพี่นี่พี่ได้เป็นลิเกแล้วเหรอ?

เดี๋ยวเย็นนี้นะ นกเอี้ยง ปูเสื่อรอดูพี่หน้าเวทีได้เลย
เดี๋ยววันนี้ทุกคนจะได้ชมตำนานบทใหม่ของวงการลิเก
หาก็ตับแข็งเลย อย่าลืมนะ หก โมงนะ เย็นนี้นะ ไม่ ลืม

เขาไปกินข้าวกันหมดแล้วเนี่ย ทำไมเองยังไม่ไปไงชาติ
นี่ผมจะรีบแต่งหน้าแล้วก็นี่
ตับมุกของเย็นนี้ ผมกำลังรีบท่องอยู่

วันนี้หากันครืนครืนตับแข็งไตแข็งแน่นอน
ดีมุ่งมั่นขนาดนี้ไม่ทำให้ข้าผิดหวังเว้ย
คืนนี้พ่อนั่งรอหาตับแข็งได้เลย

เพราะเบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุด
เครื่องสะดุดเพลาหักสลักหาย
หัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตาย
ไดไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จ สตาร์ทพัง

อ้าว มึงไม่ขำเหรอ

พี่ชาติ พี่พูดอะไรของพี่เนี่ย

เนี่ยนะมุกตลกที่มึงท่องมาทั้งวัน

พี่ชาติ ไม่เป็นไรนะ
พี่อย่าเพิ่งท้อ สู้สิ
ฉันเนี่ยจะคอยเป็นกำลังใจให้พี่เอง
ถ้านกเอี้ยงให้กำลังใจพี่ขนาดนี้
เอาว่า พี่จะเป็นพระเอกลิเกให้ได้เลยคอยดู

เอางี้มาฟังศัพท์ใหม่ของพี่ดีกว่า

คุณชาติจากจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
สวัสดี พี่เอชยา มิตรชัย

ดูดูดู เขามาอีกหนึ่งบทบาทแล้ว

ยังเล่นประจำอยู่ฮะ ลิเกคณะนี้บอกเลยว่า นะ
ถ้าไม่ได้รูปร่างผมช่วยคณะไว้เนี่ย

วันนี้เป็นคนดึงงานอยู่ตลอดเลย ดึงให้งานออกไปเยอะๆ ดึงให้งานมากขึ้น เมื่อก่อนเนี่ยนะเรื่องของการเป็นลิเกหรือว่าชอบดูลิเกเนี่ย ไม่ชอบเลยคือดูได้ เออย้อนไปหน่อยสิ
แต่ไม่ชอบแต่ไม่ชอบ ไม่ชอบสูงด้วยนะพี่ชาติทำงานอะไรเมื่อก่อน
ตอนนั้นก็ฉายหนังกลางแปลงพอระยะหนึ่ง
เกิดไปปิ้งสาวสวยอยู่คนหนึ่งเข้า อันนั้น
แน่ ชื่อชื่อชื่อ

กเฉียงกระเวก แม่นกเอี้ยงสวัสดีครับ

เพราะรูปร่างเราหล่อเลือกได้ อุ้ยพูดไปทรงผมหลุด นั่น กุ้ง

ชอบเขาแล้วก็เขาเป็นคนที่ชอบดูลิเก

ไปดูซิแม่นกเอี้ยงเนี่ยไปดูลิเกคณะอะไร
พอไปเนี่ยเห็นเขานั่งป้อหน้าโรงลิเก
อืม เจ้าพระคุณลุงช่อง

ลิเกพระเอกลำออกมา
ชำเลืองสายตามามองนกเอี้ยงเสียงทองพวกเรา

ลิเกนี่เจ้าชู้ทุกคนใช่ไหมคุณชายา

โอ้ เออเออเออ

พระเอกลิเกใช่ไหม
เพราะฉะนั้นแล้วกูเป็นลิเกซะเล

ขอสมัครเป็นโจ๊กลิเกซะเลย

ก็เป็นโอกาสดีของเราสิ
ชาติวันนี้เองเป็นโจ๊ก อ่า เออ

ก็อ้าว เสื้อเพชรก็ไม่มี อืม

ไม่ใช่

รวมกันแล้วได้เป็นรูปร่างพอออกไปค่ะ
แล้วการเขียนคิ้วทาปาก

นะ ดูรูปร่างชอบก้น
ผมเป็นลิเกตัวเดียวในคณะ
ที่คณะกรรมการวัดไม่ให้เข้าวัด

ลิเกต้องสวยแบบคุณชายานี่

แล้วก็เดี๋ยวไปขายขนมจีนให้น้องสาวอะไรอย่างเงี้ย อืม

ขนมจีนนะเอ้ยต่อไปพระเอกก็ต้องสู้กันมา

ขนมจีนไหมเอ่ย

เออนั่นแหละเราก็เอ๊ะแม่เอ้ย

ร้อนๆจ้า อะไรนะ ฮะ
สรุปไปสรุปมาร้องไม่ถูก
เหงื่อมีเท่าไหร่โอ้โห

ไป ไปเป็นยังไงการแสดงของเขาวันนั้น ฮะก็

บอกนี่ทุกวันที่เป็นลิเก

เขาก็คงจะภูมิใจบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ ภูมิใจภูมิใจ ภูมิใจ ภูมิใจ พี่นกเอี้ยงเขาอยู่
แล้ววันนี้ที่มารายการของเราอยากได้เงินไปทำอะไรครับ
คือตอนนี้ผมได้สร้างเป็นร้านขายของไว้

ในเรื่องของการดูแลแม่ของแฟน

คือตอนนี้ท่านเส้นเลือดในสมองตีบค่ะ

ค่าแพมเพิร์สค่าอะไรแต่ละวันแต่ละ
แล้วของที่พี่ชาตินำมาจำนำในวันนี้

ฟิล์มหนัง สามสิบห้า มอมอเรื่องล่าท้าผีครับ
มือฉายหนังกลางแปลงเก่าอย่างพี่ชาติ
ตั้งใจเอาของหายากอย่างฟิล์มภาพยนตร์เรื่อง ล่าท้าผี
ซึ่งเป็นหนังที่ตนรักมาจำนำ
ม้วนฟิล์มพร้อมกระเป๋าที่มีอายุเกือบ ยี่สิบ ปีนี้
คือหนึ่งในม้วนฟิล์มไม่กี่เรื่อง
ที่พี่ชาติเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี

เพื่อระลึกถึงอาชีพเก่าที่เคยทำไงล่ะครับ

ก็ไม่เคยเห็นนะเนี่ย ที่เป็นม้วนฟิล์มอย่างเงี้ย

เดี๋ยวนี้เวลาฉายก็ยังใช้ฟิล์มแบบนี้ไหม?
ก็ตอนนี้เปลี่ยนรูปแบบใหม่แล้ว

เรื่องมันเป็นยังไงล่าท้าผี ล่าท้าผีเนี่ย
เรื่องราวมันเหมือนกับ รายการรายการหนึ่ง

เขาก็ให้ผู้แข่งขันเนี่ยไปอยู่ตามโซนต่างๆ
ของสถานที่กักขังคุมขังของเขมรเก่า

ใช่ พอเข้าไปนึกจะเจอสิ่งอาถรรพ์อะไรเยอะแยะ
ถ้าใครเป็นคนอยู่ได้นานที่สุด

จะมีหนึ่งล้านหรือเท่าไหร่เนี่ย เป็นเงิน รางวัล โอ้ โห
หนังเรื่องนี้น่าจะเข้าโรงฉายประมาณปี
ถ้า พูดถึงว่าตอนนี้ถ้ายังฉายฉายได้อยู่ป่ะ?เจ๋ง มากเลยอะ

ไม่คือรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่ว่าใครจะมีก็ได้นะ
น้อยเดี๋ยวนี้น้อยแล้วครับไม่ค่อยมี
แล้วนี่คือสะสมไว้ทุกหลายเรื่องเหรอคะหรือว่า
ตอนนี้เหลืออยู่สองเรื่องที่เก็บไว้

คนเห็นผีกับล่าท้าผี
แล้วก็เอามาให้พวกเราอะ นั่นเนี่ยฮะ
เก็บเรื่องผีๆไว้เนี่ยเพราะว่ารูปร่างเราจะคล้ายๆอยู่แล้ว
เอาอีกแล้ว
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปให้มหาชนตีราคากันดีกว่า
ไม่ตีแล้วเขาไม่มีมหาชนตีราคาแล้วจ้ะ

รูปแบบรายการใหม่นี่นี่นี่เขาจะให้หลงจู้ปริศนาของเรา สามคนนะ คะ อืม อืม
มาช่วยให้ราคาจำนำกับพวกเรา
แล้วแต่ละคนก็ให้ราคาไม่เท่ากัน
และถ้าผู้จำนำของเราเลือกใครคนใดคนหนึ่ง
ก็เอาราคานั้นแหละเป็นราคาจำนำไปเลย
แสดงว่าหลงจู้เนี่ยดูราคาจำนำ

แล้วผู้จำนำดูหลงจู้

ผัดกระดูไงดูหลงจู้ดูฮวงจุ้ยอะไรอย่างเงี้ย
เอางี้ดีกว่าครับคุณแม่คุณพ่อจ๋า
เดี๋ยวเราไปพบกับหลงจู้ปริศนาของเรากันเลยครับ
นี่แหละครับคือโฉมหน้าของหลงจู้ปริศนา
ที่จะมาตีราคาจำนำในวันนี้
แล้วใครล่ะที่จะใจปั้มให้ราคาจำนำสูงสุด
เราไปดูหลงจู้ปริศนาหมายเลขหนึ่งกันก่อนเลย

ฟิล์มหนังเรื่องล่าท้าผีครับผม

ก็ผมไม่ดูอยู่แล้วผมเป็นคนกลัวผี
เดี๋ยวผีมาทำไง ผีมาทำไงไม่ ฮะ

แต่หลงจู้ทั้งคู่เนี่ยนะเขาก็ทำอาชีพตลกเหมือนกันนะ
แต่เดี๋ยวขอพิจารณาไว้ก่อน
ถ้าอย่างนั้นไปพบกับหลงจู๊ดท่านที่สองเลยครับ
สวัสดีค่ะ แนนวราพรแจ่มกระจ่างค่ะ
รองมิสแกรนด์ปัตตานีค่ะ
แนนนะคะก็เป็นคนสวยหุ่นดี ดีกรี นางงาม

ก็เห็นถึงความทุ่มเทของพี่ชาติมากๆเลยค่ะ

ก็อยากที่จะมีแฟนอย่างพี่ชาติเช่นกันค่ะ
นั่นแน่แน่แน่แน่ทำมาเป็นค้อนเมียตัวเองดูดู

เจอไม้งามยามขวานบิ่นซะแล้ว

แต่ชอบมงกุฎของเธอสวยงามซะเหลือเกิน

รูปร่างหน้าตาของเธอก็น่าจะไว้ใจได้

เผื่อเธอจะเห็นคนรูปร่างขี้เหล่แบบนี้

มาถึงปริศนาหลงจู้ท่านที่สามครับ

รู้สึกดีใจมากๆที่พี่ชาติชอบภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ

โอ้โห

จะช่วยเราหรือเปล่าที่ผู้กำกับเนี่ยนะ

กันนะ เขาก็บอกเขาให้กำลังใจพี่นะ
เขาให้กำลังใจแต่ว่าจะให้ราคาดีหรือเปล่านั่นแหละ

บางทีคนที่ไม่รู้เนี่ยอาจจะไม่รู้ค่าของราคาฟิล์ม อ่า
แต่บางคนที่รู้อย่างผู้กำกับเนี่ย
เขาจะรู้ค่าราคาของฟิล์มว่า ควรที่จะเป็นเท่าไหร่ถูกต้อง
อ่า เอ๊ะนกเอี้ยงจ๋า

เสียงเมียกระซิบมาบอกว่าเอาข้อหนึ่ง
แม่มึงชอบแบบนี้ใช่ไหม ชอบคนอารมณ์ดีนะ นี่คนที่สอง

นางงามจะให้คุณค่าของฟิล์มภาพยนตร์ราคาเท่าไหร่

หนูขออนุญาตใบ้พี่ชาตินะ ครับ
เพราะว่าพี่ชาติเนี่ยมาประเดิมแบบรูปแบบรายการใหม่ให้หนู เออ

มีคนหนึ่งให้สูงสุด แปดพัน บาท

ข้อสอง เลือกหลงจู้คนที่สองค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะไปดูหมายเลขสอง ค่ะ
เราขออนุญาตไปดูหมายเลขสามกันก่อน
ผมได้ดูฟิล์มที่พี่ชาติเก็บรักษาไว้แล้วนะ
โอเคมากพี่โอเคมากเก็บไว้อย่างดีเลย

บาท แหมพี่ผู้กำกับเขาให้มาตั้ง ห้าพัน บาท

ว่ายังมีคนให้ราคาต่ำกว่านี้อีก
อ้าวคราวนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่า
น้องแนนคนสวยที่พี่ชาติเลือกเนี่ย
เขาจะให้ราคามากที่สุด
หรือน้อยที่สุดกันแน่ครับ

ยังไม่ใช่ราคาที่สูงที่สุดพี่ เอ แปดพัน สูงสุด ได้เท่าไหร่นะ

ว่า ปริศนาหลงจู้หมายเลขสองให้ราคาเท่าไหร่ครับ
เห็นถึงความทุ่มเทนะคะ ก็ ให้ไปเลยค่ะในราคา
รูปร่างหน้าตาของเธอก็น่าจะไว้ใจได้

เดี๋ยวเราไปดูแต่สองคนนั้นว่าตัวตลกเหมือนกันเนี่ยเขาให้เท่าไหร่
ถึงผมจะกลัวผี แต่ผมให้ราคาดีนะครับ
ผมให้ราคา สี่พันสามร้อย บาทครับ
เห็นราคา แปดพัน แล้วรู้สึกยังไงคะ?
ดีใจเห็นสวรรค์ลำไรลำไรแล้วล่ะ
ถ้าพอใจนะครับขอเชิญพี่ชาติจำนำครับ
รับจำนำ
แล้วตอนนี้นะคะพี่ชาติก็รับเงินจำนำจากทางรายการไปก่อนเลย
พัน บาท พอปรับรูปแบบนี่ราคาสูงขนาดนี้เลยเหรอ?
โอ้ยังไม่พอไม่อยากจะบอก
แปดพัน นี่เก็บใส่กระเป๋าไว้ก่อน
พี่ชาติยังสามารถสะสมเงินจำนำได้เพิ่มขึ้นอีกในหลายเท่าตัวเลย
จาก แปดพัน จะเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวค่ะ
การเรียงลำดับของสัตว์ในปีนักศัตริย์ของจีน
เหล่าสัตว์ตัดสินกันด้วยวิธีใด
เลือกตั้งนี่ไม่แน่ใจว่าจะต้องมันเกี่ยวกับปีนักษัตริย์หรือเปล่า
เขาอาจจะมีกรกตสัตว์ก็ได้นะ
เขาจะทอยลูกเต๋าแล้วก็

เราเข้าสู่ช่วงที่สองของเกมรับจำนำในช่วงไถ่ของ

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนเช่นเคย

ถือว่าไถ่ของสำเร็จ
ซึ่งคำถามข้อที่หนึ่งจะมีมูลค่าเท่ากับเงินจำนำที่ได้รับไปในช่วงที่แล้ว
และจะถูกเบิ้ลขึ้นอีกหนึ่งเท่าในทุกข้อที่ตอบถูกครับ
แจกกันหนักๆแบบทวีคูณกันไปเลย
และเราอยู่กับผู้จำนำของเรานะคะ นั่นก็คือพี่ชาตินั่นเองนะคะ
ซึ่งเมื่อกี้นี้นะคะก็ได้รับเงินจำนำจากทางรายการไปแล้วนะคะ

คำถามไถ่ของข้อที่หนึ่งครับ
ทีมงานน้องๆบอกว่าพี่ชาติเป็น เอฟ ซี ของแพนเค้กเหรอครับ

ได้ข่าวว่าตอนเล่นลิเก ร้องถึงเขาด้วย
วันนี้เกิดมาโตแล้วไม่ใช่เด็ก
แต่คิดถึงแพนเค้กเหลือเกิ

รู้หรือไม่ว่าน้องแพนเค้กที่เราชอบกันอยู่เนี่ย

แล้วเข้าสู่คำถามไถ่ของ

ตั้งชื่อเล่นลูกสาวว่าแพนเค้กเพราะอะไร
ข้อหนึ่งบ้านขายแพนเค้ก
ข้อสองแม่ชอบทำแพนเค้ก
ข้อสาม ลูกชอบกินแพนเค้ก

ครอบครัว ทำขนมอะไร
บางทีก็อยากจะตั้งชื่อตามขนมที่ตัวเองทำ ค่ะ
มันก็น่าสงสัยเหมือนกันนะว่า อ่า
น่าจะเหตุเพราะว่าบ้านขายแผ่นเค้ก
พี่ชาติเคยได้ยินไหมล่ะบ้านเขาเคยขายมา
เสียงสูงใส่
ไม่น่าจะขายละมัง
หรือว่าข้อสองหรือเปล่าแม่เขาชอบทำแพนเค้กหรือเปล่า

เพราะว่าถ้าแม่ชอบทำแพนเค้กคือรักแพนเค้กเนี่ย
ลูกออกมาชื่อแพนเค้กดีไหม

องแหละ เอา เหรอ เอะอะถามเมียตลอดเลยดู
ถ้าลูกชอบกินแพนเค้กเนี่ย
ถ้าแพนเค้กเกิดมาแล้วเพราะเขาต้องตั้งชื่อก่อน
มาลูกโตขึ้นมามากินแพนเค้กแล้วมาตั้งชื่อ
มันก็คงจะไม่ใช่นะ
แต่ใบ้เพิ่มให้อีกหน่อยนึงนะ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยแพนเค้ก อ่า

ข้อสองแม่ชอบทำแพนเค้ก
ตอบมาแล้วนะคะข้อสองแม่ชอบทำแพนเค้กค่ะ

เงินจำนำในข้อนี้มีมูลค่าถึง แปดพัน บาท
เท่ากับจำนวนที่พี่ชาติได้รับไปในช่วงที่แล้ว
หากตอบถูกก็เข้ากระเป๋ากันไปเลย
เกมรับจำนำให้กันแบบหนัก
มาครับมาเอาใจช่วยพี่ชาติกัน
ถูกครับ

พลอยและน้องแพน
แต่เลือกใช้ชื่อแพนเนื่องจากว่า
พลอยโหลจัง

แต่ว่าโตขึ้นตัวน้องแพนอะเขาจะเขิน

คุณแม่ก็เลยเพิ่มชื่อให้

เพราะว่าคุณแม่นี่แหละชอบทำขนมแพนเค้กถูกต้องเลยค่ะ
ตอบถูกนะคะหนึ่งข้อแล้วนะคะ

พัน บาท โอ้
เร็วนะ เกือบหมื่นแล้วอะข้อแรกก็แปดพันแล้ว นะ

คือให้ให้แบบ เน็ตเลยนะเต็มเลยนะ เต็ม
ถ้าตอบข้อสองถูก
จาก แปดพัน จะเป็น หมื่นหกพัน อะ โอ้โห เข้าสู่คำถามไถ่
ข้อที่สองเลยครับ พี่ชาติ เกิดปี นักษัตริย์นี่เกิดปีอะไร? ครับ

เอ้ยคิดได้เนาะ

ซึ่งเบ้นการเรียงลำดับนักสัตว์

ไอ้ไอ้ตัวนี้เนี่ยไม่รู้นะมันมีที่มาที่ไปเนาะเบ้นเนาะ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองถามว่า
การเรียงลำดับของสัตว์ในปีนักศัตริย์ของจีน
เหล่าสัตว์ตัดสินกันด้วยวิธีใด

ข้อสองทอยลูกเต๋า
ข้อสามวิ่งแข่ง
เลือกตั้งนี่ไม่แน่ใจว่าจะต้อง

เขาอาจจะมีกรกตสัตว์ก็ได้นะ
อ้าวก็ไม่แน่มันเป็นตำนานนะ

หรือว่าเขาจะทอยลูกเต๋าแล้วก็

ตำฮะ คนละเต่าแล้ว โอ้โห
ก็ไม่วิ่งแข่งกันเหรอคะอาจจะวิ่งแข่ง

ใครเก่งกว่าอะไรกว่าอย่างนี้แล้วก็ไปตั้งเรียงตามลำดับ
เดี๋ยวมันชวด ฉลูขานเถาะ มะโรงมะ เสง เออแล้วเขาจะ วิ่งกันยัง ไงเนาะ

ข้อสองทอยลูกเต๋า
ตอบมาแล้วนะคะข้อสองทอยลูกเต๋าค่ะ

ข้อนี้เราจะเบิ้ลเงิน แปดพัน บาทในข้อที่แล้ว

หากตอบถูกพี่ชาติก็รับไปเลย
พร้อมกับไถ่ม้วนฟิล์มกลับบ้าน
แต่หากตอบผิดไปลุ้นกันข้อสุดท้ายนะครับ

โอ้โห เรื่องเล่าเนี่ยนะฮะ

สองนั้นน่ะว่าเง็กเซียนฮ่องเต้นะฮะ
เทพเจ้าสูงสุดเนี่ยตามคติเชื่อของจีน

ก็เลยให้แข่งขันกัน
เพื่อข้ามแม่น้ำที่มายังประตูสวรรค์นั่นเอง
ซึ่งสัตว์ที่เข้าถึงเส้นชัยเป็นตัวแรกนะคะ
จะได้เป็นสัตว์ประจำปีแรก
ก็คือหนูวัวเสือกระต่ายมังกร
งู ม้า แพะ ลิง ไก่ หมา แล้วก็หมูค่ะ
ตอบคำถามไปแล้วสองข้อตอบถูกหนึ่งข้อนะคะ

พี่ชาติยังเหลืออีกหนึ่งข้อนะครับ

ยังมีโอกาสถ่ายของแต่พลาดไม่ได้เท่านั้นเอง
นะครับเข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามครับ

รูปปั้นลักษณะเป็นยังไงบ้างคะ?
รูปปั้นก็เหมือนกับ ถือดาบบ้าง
ขี่ควายขี่ม้าประมาณนี้ฮะอยู่รอบอนุสาวรีย์

คนนะครับซึ่งเป็นวีรชนของไทยเรานั่นเองนะครับ

แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของชาวบ้านบางรจันทร์ค่ะ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามถามว่า
ใครไม่อยู่ในรูปปั้นของอนุสวรี
วีรชนค่ายบางระจันทร์
ข้อหนึ่งทอง
ข้อสองแท่น
ข้อสาม ทุย
ในทองในทองนี่
รบ คู่กันมากับที่บ้านละจัน

เป็นต้นตำรับของบ้านบ้านละจัน
บ้านบางกระจันเนี่ย ท่านอยู่ที่นั่น

ชื่อคนครับสามชื่อนี้คือชื่อคนล้วนเลยครับ
ครับทุยเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า

เออแม่ไม่ต้องมีตัวสะกด
แล้วแต่
ไม่ว่ากันนะ ปูนจะได้เทหรือเปล่า
ข้อนี้แหละ ได้
ได้แน่ๆ ได้เทแน่ๆ
ข้อที่สามทุย

เลือกมาแล้วข้อสามทุยค่ะ

ข้อนี้มีมูลค่า หนึ่งหมื่นหกพัน บาท
แต่ก็คงไม่สำคัญเท่ากับฟิล์มล่าท้าผีม้วนนี้นะครับ
ซึ่งปีชาติไม่มีทางเลือกแล้วต้องตอบให้ถูกเท่านั้น
แล้วม้วนฟิล์มนี้จะได้กลับบ้านพร้อมเงินหมื่นหรือไม่
มาฟังเฉลยกันเลย
ถูกครับ

คุยไม่ได้อยู่ในรูปปั้นของอนุสวรีวีรชมค่ายบางรจันทร์นะครับ
มีนายจันหนวดเขี้ยว นายโชตนายดอก นายทองแก้ว นายทองเหม็น
นายทองแสงใหญ่ นายแท่น นายเมือง พันเรือง ขุนสัน แล้วก็นายอินค่ะ

ตอนนี้นะคะเงินจำนำของพี่ชาตินะ
ตอนแรกเลย ช่วงที่เป็นหลงจู้ปริศนาเนี่ยได้ไปแล้ว แปดพัน

ตอนนี้นะมีเงินจำนำสะสมอยู่ สองหมื่นสี่พัน บ

ไถ่ของสำเร็จ
พี่ชาติ มันยังไม่จบแค่นี้นะช่วงหน้าครับ ฮะ

เงินให้พี่สะสมอีกถึงครึ่งแสนเดี๋ยวกลับ

ค่ะ แจ็คพอตแบบใหม่
เดี๋ยววันนี้จะให้สวมบทบาทนะครับ
เป็นหลงจู้ลองตีราคาดู
มันคือเก้าอี้โรงหนังรุ่นสวีทนั่งได้สองที่นั่ง

สาธุบารมีพ่อแก่ช่วยลูกด้วย
ถูกต้องหรือไม่มาลุ้นกันครับ
และชาวจำนำจากทางบ้านในวันนี้ได้แก่
คุณจุธาทิพย์จากกรุงเทพมหานครครับ
คุณจุธาทิพย์ได้เอา ไอแพด ไปจำนำไว้ในราคา สามพัน บาท
เพื่อนำเงินไปจ่ายค่าหอที่คา

ความจำเป็นเร่งด่วนขนาดนี้
ทางรายการก็ขอถ่ายของให้ไปเลยครับ
สู้ๆนะ คุณจุฑาทิพย์ มามา
มามาสู่ช่วงสุดท้ายของเกมรับจำนำกันแล้ว
ตื่นเต้นมากเพราะว่าตอนนี้นะคะพี่ชาตินะ
มีเงินสะสมอยู่นะคะ สองหมื่นสี่พัน บาท แต่นี่

จะมีหลงจู้อยู่ในนั้น ใช่ไหม ครับ
คนที่ตีราคา คนที่ตีราคา ตีราคาของเรา
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะให้สวมบทบาทนะครับ
เป็นหลงจู้ลองตีราคาดูว่าจะเป็นอย่างไร
เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงกติกาใหม่นะครับ
ลุ้นเงินนะฮะสูงสุดถึงครึ่งแสนเลยทีเดียว
ทางรายการได้เฟ้นหาสารพัดสิ่งของ
ไปให้หลงจู้โรงรับจำนำตัวจริง
หรือผู้เชี่ยวชาญตีราคาจำนำให้
ผู้จำนำจะต้องทายราคาจำนำให้ถูกต้อง
โดยเราจะมีคำใบ้เป็นตัวเลขห้าหลัก

และเรียงเป็นราคาจำนำของของชิ้นนั้น

เราให้ตำแหน่งที่ถูกตำแหน่งละ สามพัน บาทครับ
และของจำนำโชคในวันนี้คือ
เก้าอี้โรงหนังรุ่นสวีทสองที่นั่ง
เหมาะสำหรับคู่รักที่ต้องการความเป็นส่วนตัว
ออกแบบกว้างพิเศษ นุ่มนั่งสบาย

เพื่อช่วงเวลาอันแสนหวาน
ในการรับชมภาพยนตร์ของคุณสุภาพบรุษ

ราคาจำนำจะอยู่ที่เท่าไหร่กัน
และนี่คือของจำนำโชค
คือเก้าอี้โรงหนังรุ่นสวีทนั่งได้สองที่นั่ง
ไม่รู้จะมองภาพไม่ออกว่านั่งได้ยังไงสองคน

หนูน้องเอ่อมี ขอน้ำอัดลมด้วยลูก

เขาบอกว่าโครงเก้าอี้เนี่ยเป็นเหล็กหุ้มด้วยไม้

สมมุติดูล่าท้าผี

ใช้งานมาเท่าไหร่แล้วนะแม่เบ้น ห้าปี

ผมไม่แน่ใจมันน่าจะเกิดมายุคหลังๆแล้ว
เพราะว่ายุคแรกๆน่าจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ค่ะ
ราคาจำนำพี่ไม่ต้องคิดป๊อปคอร์นหนูนะ

สามสิบ ไม่ต้องคิด

อันนี้ก็ประมาณสัก สี่พัน กว่าบาท อ่า

ราคาจำนำจริงเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ

เราไปดูตัวเลขจากทางรายการกันเลยครับ
นย์ ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด นี่คือเลขที่ทางรายการให้ค่ะ

สวยเหรอคะ ฮะศูนย์ศูนย์สามสี่เจ็ด

ถ้าสูงสุดเลยจากเลขนี้คือ เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อย บาท

ต่ำที่สุดเลยคือ สามร้อยสี่สิบเจ็ด บาท

จะสูงจะต่ำก็เป็นไปได้ทั้งนั้น

สลับเป็นราคาจำนำที่ถูกต้อง
วิเคราะห์ดีๆนะจ๊ะพี่ชาติ

ราคาจำนำเนี่ยน่าจะเลขสี่มาอยู่ ก่อนเลข

แล้วก็เลขสามลงมาต่อเลขสี่

แล้วก็ท้ายเป็นเลขศูนย์ครับ

สามร้อยเจ็ดสิบ บาท เมื่อกี้อะตอนที่ตอนที่พี่ชาติบอกหนูตอนแรกเลยอะครับ

เกือบเกือบหมื่นหรือว่าหมื่นกว่าๆประมาณเนี้ย

ประมาณ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท

เลข ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด ศูนย์ หรือว่า สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ
ถูกต้องหรือไม่มาลุ้นกันครับ

หมื่นเลยนะ สี่ สี่

รวมกับตอนแรกที่สะสมมาอีก

มามามามามา มานี่กันเลย
โอ้โหแจ็คพอตแตกตั้งแต่เทปแรกครับคุณ

โอ้โห

เป็นราคาจำนำที่แท้จริงนะครับ

ชุดนี้ผลิตมาไม่ต่ำกว่า ห้า ปี

วัสดุที่ใช้เป็นโครงเหล็กกับไม้

ขนาดความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อย เซน
ขนาดความกว้างอยู่ที่ แปดสิบ เซน
เพราะฉะนั้นราคาจำนำของเก้าอี้โรงหนังชุดนี้
อยู่ที่ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ เป๊ะมาก

มัน พูดไม่ออกว่า ไม่เอา

เนี่ย มาได้เงินจุดนี้ไปทำ
ประสบผลสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง
ก็ต้องมี อะไรที่มันสำรองไว้

ถ้าลิเกไม่มีงานเราเล่นไม่ได้

ค้าขายของ ต่อไปเพื่อเลี้ยง ครอบครัวค้าขายอยู่กับ บ้าน
เป็นอะไรที่ไม่เคยดีใจแบบนี้มาก่อนในชีวิต

ของก็ได้เงินก็ได้ รอยเออ

ทุกๆวันอาทิตย์นะคะหกโมงเย็น

รับรองว่าเราพร้อมมอบรอยยิ้มให้เสมอเนาะพี่

คุณจะมีของอะไรก็แล้วแต่นะครับมาจำนำได้เนอะ

วันนี้ผมชายามิชัยและน้องเบ้นพรชิตาลาไปก่อนนะครับ

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

ตอนนี้มีการปรับรูปแบบใหม่
เพื่อเอาใจชาวจำนำทุกท่าน
ลุ้นเยอะมากแจกหนักมาก
เดี๋ยวหนูจะต้องไปเจอกับหลงจู้ปริศนาของเรา

แล้วสามคนนี้นะคะก็ให้ราคาไม่เท่ากัน
หนูเลือกเบอร์สองคุณหนึ่งค่ะ
หลงจู้หมายเลขสองนะฮะ

จะมีเงินให้คุณสะสมเพิ่มอีกครึ่งแส
ถูกต้องหรือไม่ไปดูกันครับ